พูดถึงคดีของคุณแตงโมนิดาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย

ชาวต่างชาติโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเรา
เวียดนามเอ่ยมาเลหรือแม้กระทั่งจีนเนี่ย

จีนนี่เทรนด์ อันดับสองเลยนะ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
แล้วคือเรื่องเกิดที่ประเทศไทยแต่สะเทือนไปถึงต่างประเทศ

เพื่อนบ้านเขาสนใจเราเหมือนกันนะ มุมไม่ดีคือ ใช่
บางคนเขาบอกแบบนี้ใครจะอยากมาไทยล่ะครับ
เนี่ยมาดูปฏิกิริยาของชาวเน็ตในต่างชาติซะหน่อยนะ

ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของคุณแตงโม
ที่มีผลงานละครหลายเรื่องเป็นที่ชื่นชอบของแฟนละครต่างชาติด้วยครับ
จนถึงณตอนนี้ก็มีชาวเน็ตเนี่ยติดแฮชแท็กกันเพียบเลยนะครับ
ทั้งแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีเป็นภาษาไทยด้วย ครับ
แล้วก็มีแฮชแท็กที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือแตงโมนิดาครับ
แล้วก็มีอีกหลายแฮชแท็กเลย มีข้อความหนึ่งของชาวเน็ตจากเวียดนามเนี่ย
โพสต์ว่าฉันเป็นชาวเวียดนาม หากการสืบสวนคดีนี้ไม่มีความกระจ่าง
เราจะไม่กล้าไปเยือนประเทศของคุณอีกได้โปรดคืนความยุติธรรม
และทำให้เธอพ้นข้อคอรหาและเราจะไม่ปล่อยให้คดีนี้จมหายไป

มาดูฟิลิปปินส์บ้าง ฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีหลายคนช่วยกัน
ไขปริศนานี่บางคนเอาคลิปมาแบบนี้แล้วมาแคปให้ดูเลย
นี่อย่างกับชาวเน็ตชาวไทยเลยนะฮะไม่ต่างกันเลย
เขาก็อยากจะไขปริศนานี้ให้ได้ขอความยุติธรรมให้กับเธอด้วย
อันนี้เขาพูดถึงคุณแตงโมนะครับมาดูพี่จีนหน่อย
พี่จีนก็มีเหมือนกันโพสต์ข้อความว่าแล้วแบบนี้ล่ะ
อัวเนี่ยจะกล้ามาไหม จะกล้ามาไทยไหมเนี่ยเป็นแบบนี้
เพราะขนาดความปลอดภัยของคนไทยเองยังไม่มีใครรับรองได้เลย
และหากว่าสาเหตุการตายของคุณแตงโมยังไม่แน่ชัด
และรัฐบาลไม่สามารถคืนความยุติธรรมให้กับเธอได้
กฎหมายของไทยจะยิ่งพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย
รัสเซียเองก็เครียดเรื่องยูเครนอยู่แล้วนะฮะ
ติดตามข่าวของไทยด้วยคนรัสเซียเนี่ยบอกว่า
เมื่อคนรวยเล่นสนุกแล้วพลาดทำให้มีคนตาย

ฝากถึงทั้งห้าคนที่เกี่ยวข้องให้ระวังกรรมตามสนองด้วย
แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่านี่คือความเห็นชาวเน็ตนะ

ก็ต้องรอการสรุปสำนวนของตำรวจต่อไปนะฮะ